คุณผู้ชมยังตามกันต่อนะคะสำหรับกรณีหลวงปู่ถาวรค่ะพระลูกวัดป่าห้วยหมากใต้ที่จังหวัดอุบลราชธานี
ที่กลางดึกเนี่ยลงมาหาเจ้าอาวาสบอกว่าจะขอขึ้นไปปฏิบัติธรรมที่สำนักที่อยู่บนเขานะคะ
แล้วก็มาบอกด้วยว่านิมิตเห็นผู้ชายร่างใหญ่เดินตามมาสามวันแล้วท่าทางไม่พอใจ
แล้วก็เห็นพญานาคไม่พอใจพ่นพิษพ่นไฟใส่
สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าหลวงปู่รูปนี้หายตัวไป
แต่มีเบาะแสก็คือมีจีวอนมีไฟฉาย
แล้วก็รอยเท้าอยู่ริมแม่น้ำโขงค่ะ
หลายคนร้อนใจเป็นห่วงเพราะไม่รู้ว่าท่านหายไปไหนนะคะ
เจ้าหน้าที่กับชาวบ้านก็กระจายกำลังกัน
ค้นหาหลวงปู่ถาวรถาวโรวัยหกสิบสองปีนี่แหละค่ะ
หลังจากที่ท่านหายออกจากวัดปริศนาตั้งแต่คืนวันที่เก้ากันยายน
ตลอดวันสี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็นำเรือเร็ว
ตรวจหาหลวงปู่ถาวรไล่ไปจนถึงบ้านเวิร์นบึกตำบลโขงเจียม
ซึ่งเป็นหมู่บ้านสุดท้ายสุดเขตของประเทศไทย
ตรงนั้นเนี่ยมันมีวังน้ำวนขนาดใหญ่ที่เรียกว่าเวิร์นบึกอยู่กลางแม่น้ำโขงด้วย
ห่างจากวัดห้วยหมากใต้สี่กิโลเมตรนะคะ
ตามหากันสี่วันแล้วก็ยังไม่เจอตัวค่ะ
ก็มีการวางกำลังชาวบ้านเป็นระยะประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย เมตรเป็นจุดๆนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่เขาเชื่อว่าถ้าจมลงไปในแม่น้ำโขงจริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องรอสามวันสามคืนหรือเปล่าถ้าเกิดสมมติว่าท่านจมน้ำแล้วก็มรณภาพไปเนี่ย สามวันก็อาจจะลอยขึ้นมาซึ่งวันนี้ครบ ค่ะ
วันนี้นายยอดชายแก้วแสงลูกศิษย์วัดนะคะพาทีมข่าวเราเดินตามเส้นทางที่ร่องรอยหลวงปู่ถาวร

เส้นทางที่ว่าเนี่ยมันจะต้องผ่านป่าช้าบ้านซึ่งเป็นทางเดินเท้า
แต่ก่อนที่จะถึงริมแม่น้ำโขงเนี่ยลักษณะมันจะเป็นป่าไผ่หนาม

ริมตลิ่งเนี่ยนะเขาบอกว่ารกมาก
ซึ่งคุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวเราก็เดินไล่ตามไปตามจุดที่หลวงปู่ถาวรเดินไปเนี่ยนะคะ
ลักทุเลพอสมควรเลยเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นไผ่หนาม
ค่ะไม้หนามไม้ไผ่มันก็เกี่ยว
ก็ต้องคอยใช้มือจับต้นไผ่เอาไว้แหวกทาง

ตลิ่งเองก็ค่อนข้างจะชันด้วย
พอเดินถึงริมแม่น้ำโขงจุดที่พบจีวรหลวงปู่ถาวรเนี่ยนะคะ
ศิษย์ก็ทำพิธีขอขมาพระแม่คงคาแล้วก็พญานาค
หวังว่าจะมีการเปิดทางให้เจอร่างหลวงปู่ถาวร
ถ้าหากว่าหลวงปู่ตกลงไปในน้ำจริงๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระแม่คงคาพระแม่ธรณีที่อยู่ในแม่น้ำโขงหรือว่าอยู่บนบกก็ดีมื้อนี้ลูกหลานมาขออนุญาต ขอพรองค์
เจ้าปู่เจ้าย่าหรือว่าปู่ย่าพญานาคทุกพระองค์ทุกชั้นทุกภพทุกภูมิ ที่ปกปักรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณนี้
ขออนุญาต เปิดทางให้หาหลวงปู่ ให้พบให้พ้อด้วยเถิด
นายยอดชายลูกศิษย์วัดนะคะเขาก็บอกว่าหลวงปู่ถาวรเนี่ยนะคุ้นเคยกับพื้นที่ริมแม่น้ำโขง
แล้วก็ป่าแถวนี้ดีก็เลยตั้งข้อสงสัยว่า
หรือจริงแล้วหลวงปู่อาจจะลงไปอาบน้ำหรือเปล่า
อาบน้ำแล้วก็ทิ้งจีวอนเอาไว้ก่อนที่จะเดินขึ้นมาบนป่าช้าหรือเปล่า
วันนี้ก็เลยพากันค้นหาตามแนวป่าอีกครั้งหนึ่ง

อย่างที่บอกไปเมื่อวานนี้นะคะว่าวัดป่าห้วยหมากใต้
ก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีเรื่องแปลก
เพราะเจ้าอาวาสบอกว่ามีพระลูกวัดมรณภาพ
ติดต่อกันถึงสองรูปตั้งแต่ปีหกหนึ่งจนถึงปีหกสามเนี่ย
คือปีหกหนึ่งเป็นพระชิตธิรธรรมโมนะคะ

ที่เดียวกับที่หลวงปู่ถาวรชอบขึ้นไปปฏิบัติธรรมแล้วก็เห็นนิมิตอะ
แล้วท่านเกิดอุบัติเหตุลื่นล้มกระดูกซี่โครงขวาหักทิ่มปอดมรณภาพ

ปีหกสองถัดมาหนึ่งปีพระพิทักษ์ธรรมผลวัยยี่สิบเก้าปี
พระพุทธรูปอยู่ดีหายใจติดขัดต้องนำส่งโรงพยาบาล
ก่อนจะตรวจพบว่าเป็นมะเร็งสวงอกมรณภาพไปอีกหนึ่งราย
แล้วก็ล่าสุดปีนี้ปีหกสามหลวงปู่ถาวรถาวโรหายจากวัดปริศนา
ตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอนะคะ
คุณปียชาติก็ไปคุยกับนางทองจันทร์ธรรมผลแม่ของพระพิทักษ์
ที่เสียชีวิตไปเมื่อปีหกสองที่ว่า ปั้นพระพุทธรูปแล้วก็หายใจติดขัดจนตรวจพบมะเร็งนะคะ
คุณแม่เนี่ยเดินทางมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับพระพิทักษ

แม่บอกว่าลูกชายมาบวชที่วัดห้วยหมากใต้ต้นปีที่แล้ว

เธอบอกว่าเธอแปลกใจเหมือนกันนะที่อยู่เนี่ยพระลูกชายมรณภาพกระทันหัน
เพราะก่อนหน้านี้สุขภาพก็แข็งแรงดี

ต่อมาพอมาปั้นพระพุทธรูปที่วัดได้สักพักก็เริ่มป่วยหนัก
ที่ผ่านมาเธอเองเคยได้ยินเรื่องอาถรรพ์ที่วัดอยู่เหมือนกัน
ว่าพระหลายรูปมาอยู่ที่นี่อยู่ไม่ได้
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุการมรณภาพของพระลูกชาย

นอกจากนี้ทีมข่าวเรายังได้คุยกับนางโอลาบุญทันนะคะเป็นคนประกอบพิธีกรรมประจำบ้านห้วยหมากใต้ก็
บอกว่าก่อนหน้านี้เคยมีพระมาขอจำพรรษาแต่อยู่ได้คืนเดียวก็หนีตะเลิศไปเลยค่ะ
บอกว่าอยู่ไม่ได้เลยมีวิญญาณก่อกวน พระหลายรูปก็ลักษณะทำนองเดียวกันเนี่ย
คือมาแล้วก็อยู่ไม่ได้ คนเท่าคนแก่ก็เล่าบอกว่า
ที่ตั้งวัดเนี้ยเป็นดินแดนของพญานาคถ้าใครทำอะไรไม่ถูกไม่ควรเนี่ย
ก็จะมีอันเป็นไป นางโอลาบอกว่าสาเหตุที่หลวงปู่ถาวรหายตัวไป
ก็อาจจะเป็นอาถรรพ์พญานาคหรือไม่ก็ปู่ดำผาลาเหล็ก
ที่ชาวบ้านลุ่มน้ำโขงเขาเคารพนับถือหรือเปล่าเพราะเธอเองก็เคยเจอเรื่องราวแปลกๆ
มีอยู่ครั้งหนึ่งลงไปอาบน้ำที่แม่น้ำโขง
จู่เหมือนมีปลาหรืองูตัวใหญ่มาไหว้รอบตัว
แล้วก็รัดขาจนต้องสะบัดขาแล้วกระโดดขึ้นไปบนโขดหิน
พอตกกลางคืนค่ะ มีผู้หญิงมาเข้าฝัน
บอกว่าคือย่าแก้ว ที่มาว่ายน้ำเล่นด้วย
มาขอเป็นเพื่อนขอเป็นเพื่อนรักที่คนอีสานเขาเรียกว่าเสี่ยวอะค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังฝันถึงอยู่นะคะยังมาเข้าฝันอยู่เลย
จากนี้ค่ะมีอยู่ครั้งหนึ่งได้พาคนในหมู่บ้านไปบนบาน
ปู่ดำผาลาเหล็กสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่ลุ่มน้ำโขงตรงนี้นะคะ
บอกว่าขอให้ปกปักรักษา ไปหาปลาให้ได้เยอะ
ให้เดินทางปลอดภัยให้ประสบความสำเร็จ
ปรากฏว่าชาวบ้านที่มาขอประสบความสำเร็จจริง
อย่างที่บนอย่างที่ขอไว้เลยแต่ปัญหาคือ
ประสบความสำเร็จแล้วไม่ยอมไปถวายหัวหมูของเส้นไหว้
ตามที่รับปากปู่ดำไปเข้าฝันเลยค่ะ
ต่อว่าที่ไม่ทำตามคำพูดจนถึงขั้นคนคนนั้นน่ะ
ต้องไปขอขมาต้องเอาเครื่องเส้นไหว้ไปถวาย
ทุกวันนี้นะคะชาวบ้านในพื้นที่โดยเฉพาะชาวเรือประมง
แล่นผ่านตรงเนี้ย ผ่านปุ๊บยกมือไหว้ทุกครั้ง
นี่ค่ะทุกครั้งที่ไปออกหาปลาก็จะต้องยกมือไหว้ตรงนี้นะคะ ยายฝัน ฝันว่ามีผู้หญิง ไปจับเรือไว้ให้ เอาเนาะเบาเล่าเนาะเอาเอาเป็นเชียวตูตูประจับ
บ่เพิ่นมาสินะเป็นเสี่ยวข่อยหึงเป็นไดบ่เห็นบ่เฮาไปหยอกโตอยู่ เมื่อยามแดงแม่ลงอาบน้ำนี่ก็เลยได้เป็นเสี่ยวกันมาเท่ากับมือกับตัวใหญ่ๆใส่กางเกง
ขายอยู่นี่แหละตัวลำ เขาฝัน
ก็สิมาอยู่ในจิตสำนึกของยาย ว่าผู้นั้นบ่แก้บน
สำหรับการค้นหาหลวงปู่ถาวรตลอดสี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง
อาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอโขงเจียมฝ่ายปกครอง
ชาวบ้านแล้วก็พระสงฆ์เนี่ยกระจายกำลังค้นหาหลวงปู่ถาวรอย่างต่อเนื่อง
ตั้งแต่ที่พบจีวอนไฟฉายแล้วก็รอยเท้าอะค่ะ
ตอนนี้ก็หากันตั้งแต่ที่บริเวณวัดไปจนถึงเขตรอยต่อ
ระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวนะคะ

ชาวบ้านเชื่อว่าถ้าเป็นอุบัติเหตุแล้วท่านมรณภาพในแม่น้ำโขงจริง
วันนี้เนี่ยศพน่าจะต้องลอยตามโขดหินติดกอกิ่งไม้อะไรบ้าง
ก็ยังคงต้องค้นหาต่อไปนะคะ
ก็มีการประสานทางการลาวให้ช่วยเหลือแจ้งข่าวแล้วด้วยถ้าเกิดว่าพบเจอค่ะ